ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเราก็ยังคงแจกเสื้อกันอยู่ค่ะ
ใครที่อยากจะได้เสื้อยืดสวยจากคุณชูวิทย์
มีโลโก้ของชูวิตตีแสกหน้าด้านหลังนะคะ
แล้วก็เน็กไทยสวยด้านหน้าใส่แล้วแหมเป็นเอกลักษณ์จริง
ไม่ยากกติกาง่ายคุณผู้ชมแอดไลน์กันก่อนกับไทยรัฐเนี่ยนะคะ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาอย่าลืมแฮชแท็กตีแสกหน้า
ส่งมาทางไลน์ขยันส่งหน่อยละกัน
เพราะว่าคนอยากได้เยอะทีมงานเราก็คัดกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ข้อความที่โดนใจรับไปเลยเสื้อยืดแจกให้ถึงบ้าน

บอกข่าวดีกันแล้วคราวนี้ติดตามข่าวสารกันต่อ
คุณนิวว่าท่านผู้ชม สนใจ ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย

ป้อมก็บอกว่าหนีไปทางสะแก้วข้ามไปทางคาซิโน
ตำรวจท่านศรีวราก็ไปดูซิว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหามาถึงวันที่ยี่สิบสี่
และวันที่ยี่สิบห้านี่เป็นการอ่านคำพิพากษาใช่ไหม

ช่วงนี้ใครออกจากบ้านของอดีตนายกยิ่งรักบ้าง
ก็ไปตรวจดูปรากฏว่ามันมีตั้งสามสี่สิบเที่ยว

ค่ะเป็นรถเหมือนรถธรรมดาเนี่ยนะ
นะครับแรกแรกที่มีข่าวว่าเป็นรถกระบะที่บอกว่าจะนั่งรถกระบะตำรวจเนี่ย

ไม่ใช่ก็ไปตรวจตราดูปรากฏว่าตอนนี้สงสัยสามคัน แล้วก็

ซึ่งมีระดับรองผู้การในบชนเนี่ย

เขาก็เอาตัวไปสอบสวนมีรองผู้การตำรวจ
มีระดับพันธุ์ตำรวจโทมีระดับชั้นประทวนสามคนเนี่ย

ผมสงสัยนะคุณนิวนะสงสัยว่า สงสัย ยังไง คะ?
เรื่องนี้แหม

แล้วคุณชูวิทย์คิดว่ามันไม่สำคัญเพราะอะไรคะ?
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเงื่อนงำ

มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า

การอุดหนุนกันช่วยเหลือกันสนับสนุนกันไงคุณชู

แต่ก่อนหน้านี้เวลามีปฏิวัติมีกระบด

อย่างพลเอกพันลบปิ่นมณีก็มาบอก
สมัยท่านก็ข้ามแม่น้ำโขงไป
มีทั้งพันเอกมนูลกิจ

ไล่ไปถึงสมัยจอมพลปเลย

คนที่เป็นนายกอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทย

ทั้งคุณทักษิณทั้งคุณยิ่งรัก

เพราะว่าอะไรรู้ไหม อย่างกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นี่พิเศษใหญ่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ย มีหมายจับไหมทำผิดอะไร ทำไมคะ เพราะว่าค่ะ ยังนะ

ก็ยังไม่มีครับเพราะว่าคำพิพากษาเขามีวันที่ยี่สิบห้า
เมื่อยี่สิบห้าสิงหาไม่มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมือง
ก็ออกหมายจับเพราะว่าไม่มาฟังและไม่เชื่อว่าจะป่วยจริง
ที่ว่าน้ำในหูไม่เท่ากันก็คิดว่า หลบเลี่ยงหลบเลี่ยงนะฮะศาลก็ออกหมายจับ
นี่ใครห้าม ใครห้ามได้ ผิดกฎหมายเปล่า ก็ไม่ ถือว่าผิด เพราะไม่ได้เป็นคนที่มีคดียังไม่มีการตัดสินไงตอนนั้น เออนะ
คุณจะไปสนใจทำไมเออผมอยากรู้
ก็เอาเป็นว่าอยากให้กลับมา

ประชาชนไหม ประชาชนเขาก็อยากรู้อยู่นะคุณชุวิต
อยากรู้รู้ไปอยากรู้ตอนนี้มากกว่าไหม
เออผมถามดูอยากรู้ว่าตอนนี้มากกว่าสำคัญมากกว่าไหมว่าตอนนี้
อดีตนายกยิ่งรักอยู่ไหน
และวันที่สารนัดวันที่
ยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยจะมาไหม?

เราเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนหลงทางเพราะอะไรครับ

นินทาว่าร้ายฝ่ายความมั่นคง

ทางฝ่ายความมั่นคงก็เดือดร้อนแล้วครับ

เดือดร้อนว่าจะต้องพยายามเคลียร์ตัวเอง
ก็ทำการสอบสวนแล้วครับให้ท่านศรีวราไปสอบ
สวนดูนะมีรถเข้ารถออกวันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เรียกมาสอบเรียกมาสอบเสร็จก็ทำอะไรไม่ได้เขาปฏิเสธ จับกุมเขาได้ไหมเพราะว่าท่าน
ยิ่งรักก็ยังไม่มีหมายจับ
มีเอายี่สิบห้าเมื่อสารออกแล้ว

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า

คุณนิวยิ่งไปกันใหญ่คือบอกว่าคุณยิ่งรักข้ามคลองนะ
ข้ามคลองเอาข้ามคลองข้ามไปเนื่องจากเวลาที่ไปถึงสะแก้วเนี่ย
มันมืดแล้วด่านเดินปิดแล้วก็คุณยิ่งรักก็ข้ามคลองไป
คุณทำอย่างกับพวกอพยพ อย่าง กับพวก พวก แรงงาน ดูมันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ต้องรอคุณยิ่งรักมาบอกคนเดียวแล้วแหละว่าตกลงหนีไปยังไง
แต่อาจจะไม่ใช่สาระที่คุณชุวิตบอกว่าน่าจะให้ความสนใจมากนักหรอก
ถูกต้องครับเรากำลังหลงทางครับคุณนิวนะฮะ
เพราะว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็พยายามเคลียร์ตัวเองว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง
ก็พยายามที่จะให้ข่าวว่ามีการสอบสวนมีการติดตามนะครับ

แต่ตรงนั้นไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ
ประเด็นสำคัญก็คือการทุจริต
ประเด็นสำคัญก็คือคำตัดสินที่ศาล
ท่านจะอ่านวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณยิ่งรักไม่มา

เช่นเดียวกับอดีตนายกก่อนหน้านี้
ที่หนีไปต่างประเทศ
มีหมดแล้วครับจอมพล จอมพลปไปไปเสียชีวิตที่ไหน
จอมพลสลิตก็เสียชีวิต

แต่มีบางคนหนีออกไปก่อน
เยอะแยะครับในประเทศไทยนี่
อดีตนายกเวลาที่มีตำแหน่ง ค่ะ
มีบุญมีวาสนาก็มีอำนาจมีบารมี
แต่ถึงเวลาที่ตกก็ หนีออกไปเสียชีวิตต่างประเทศ
ประวัติศาสตร์ไทยมีอยู่หลายคนเลยครับ

เราก็ยังวนเวียนอยู่กับการตรวจสอบดูซิว่า
ไปนั่งสอบสวนคนนู้นคนนี้ทั้งที่ความจริง
ณวันนั้นวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย เอาความผิดไม่ได้เลยครับ

ก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปจะเดินทางไปไหนก็ได้
แต่สารห้ามออกต่างประเทศ
แต่ถ้าคุณยิ่งรักไปสะแก้วตามข่าวเนี่ยคุณนิวว่าผิดไหม?
ในวันนั้นก่อนที่จะมีการพิพากษา ก็ยังไม่มีคำ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ถ้าเกิดจะไปชนบุรีจะไปสะแก้วจะไปจันทบุรี

ดังนั้นที่เรียกตำรวจรองผู้การใช่ไหม
สอบถามก็ควบคุมตัวอะไรไม่ได้

ถ้าเกิดเป็นจริงสมมุติว่าพาคุณยิ่งรักไปจริง
ยังไม่ผิดอีกครับเพราะว่าวันนั้นไม่มีหมายจับ
มันคาบเกี่ยวกันอยู่นิดเดียวนะคะ
สมัยตนเองเนี่ยมีการหนีออกไป
อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ก็ออกมาแสดงความเห็นว่า
บอกไม่ได้ว่าใครพาหนีพูดไม่ได้จริงถึงเวลารู้เอง
ว่าออกไปได้อย่างไรมีคนพาหนีแน่นอน
อดีตนายกออกไปคนเดียวไม่ได้
ท่านเป็นสุภาพสตรียังสาวสวยต้องมีคนพาไป
และมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า

ยกตัวอย่างสมัยตนเป็นผู้ต้องหาก่อการกระบด
เมื่อวันที่หนึ่งเมษาสองสี่ยังหนีข้ามแม่น้ำโขง
ส่วนพลตรีมนูลกิจรูปขจรหนีไปเกาะกงตอนตีหนึ่ง
เขาเรียกว่าผู้ที่ลีภัยทางการเมือง
ยังหาที่อยู่ให้อย่างดีเลยเตรียมอบพยพลีภัยไปอยู่เยอรมัน
หางานให้ทำด้วยค่ะได้บอกเมียให้เอาลูกออกจากโรงเรียน
ขายบ้านไปอยู่นอกกันแต่ยังไม่ทันไป

ซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นที่ที่สงสัยนะว่า
ท่านอดีตนายกยิ่งรักไปยังไง
แต่ประเด็นของผมนั้นผมสนใจวันที่ยี่สิบเจ็ดมากกว่าคุณนิวครับ
เพราะฉะนั้นต้องจับตาดู ยี่สิบเจ็ด ผลจะเป็นอย่างไรในหลายๆแง่หลายๆประเด็นนะคะ
พักกันก่อนแล้วกันค่ะช่วงหน้ามาดูเรื่องความ

มีผู้เสียชีวิตทางภาคใต้เป็นอศถึงหกท่านครับ
ใช่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ที่สายบุรีปัตตานีก็เกิดเหตุสลดนะคะ
ทำให้อาสาสมัครทหารพรานเนี่ยเสียชีวิตกว่าหกนายทีเดียว
เรื่องนี้ก็สะท้อนหลายปัจจัยหลายประเด็น
แล้วก็ทำให้เรานึกถึงวิถีชีวิตของคนที่เป็นอาสาสมัครทหารพรานเหมือนกันนะคะ
ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารผ่านสี่
หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ขณะทำการลาดตระเวน
ความปลอดภัยในพื้นที่มาถึงจุดที่เกิดเหตุ

เป็นคอสะพานฝังระเบิดไว้ใต้สะพาน
เป็นสะพานที่กำลังเหมือนก่อสร้างซ่อมแซม ครับ
พอเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่าคนร้ายได้จุดระเบิด
เป็นเหตุให้กำลังพลที่อยู่บนรถเสียชีวิตทันทีสี่นาย

ชื่อหนึ่งอาสาสมัครทหารพรานสุวิทย์บุญชู
อาสาสมัครทหารพรานณัฐพลลังสิมันตุชาติ ค่ะ
อาสาสมัครทหารพรานปฐมพรคงใส
และอาสาสมัครทหารพรานพิทักษ์คมสิทธิ์ศักดิ์วิเศษสม
ส่วนต่อมาอีกสองลายเสียชีวิตครับ
คืออาสาสมัครทหารพรานประหยัดอินแก้ว
และอาสาสมัครทหารพรานเอกชัยคำแคว่น
ทีนี้ทั้งหกท่านเป็นทหารพรานล้วน
คือเป็นทหารกึ่งพลเรือนคือมันเป็นทหาร
คืออย่างนี้ครับต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าทหารพราน
ก็คือเขาเป็นทหารของประชาชนเนี่ย
ก็คือคัดเลือกมาจากประชาชน
เพราะในสมัยก่อนเนี่ยประมาณสักสองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่เนี่ยท่านผู้ชมครับ
มีการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์ก็มีทหารที่เขาเอามาจากชาวไล่ชาวนานะครับ
ทางการของเราในสมัยนั้นก็เลยเกณฑ์
ชาวไล่ชาวนาเอามาต่อสู้กัน
คือหมายความว่าเขามีทหารของประชาชนเขาอ้างว่า
เป็นคนของประชาชนคือทางฝั่งคอมมิวนิตนะ
ฝั่งไทยเราก็รัฐบาลไทยก็เอาชาวไล่ชาวนา
เอาประชาชนมาเป็นอาสาสมัคร
เรียกว่าอาสาสมัครทหารพรานนะครับ

ไม่ได้มียศไม่ได้มีตำแหน่งนะครับ
มีเงินเดือนนะครับแล้วก็เกษียณในวัย
ทีนี้การเข้ามาเป็นอาสาสมัครเนี่ย
ก็มีการสอบมีการตรวจร่างกาย
มีการฝึกฝนเช่นเดียวกับทหาร
ในปัจจุบันเนี่ยทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็มีอาสาสมัครทหารพรานอยู่เท่าไหร่คุณนิว

ก็จำนวนอยู่ทั้งหมดรู้สึกกี่กองร้อย
ทั้งหมดเนี่ยสิบหก สิบหกกรมกรมละหนึ่งพันสองร้อยนาย สิบหกใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อย
อันนี้หมื่นหมื่นเก้าใช่ไหม หมื่นเก้าพันสองร้อยนาย

กว่านายที่ประจำอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

อ่าคือเครื่องแบบเขาจะเป็นชุดสีดำดำ
ครับมีฉายาเรียกกันติดปากว่านักรบชุดดำ
เป็นหน่วยกำลังตัวจริงเสียงจริงครับ
รับผิดชอบที่ชายแดนทุกด้านของประเทศแน่นอนครับ
ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีทหารพรานเป็นจำนวนมาก

เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ
ญาติมิตรของอาสาสมัครทั้งหกนายด้วย
ค่ะทีมข่าวก็พูดคุยกับผู้ที่เคยทำงานคุกคลีนะ
บอกว่าชุดที่เสียชีวิตก็เป็นชุดที่ดูแลเด็กออทิสติก
ผู้นำศาสนาด้วยก็ปฏิบัติหน้าที่กันเต็มที่ล่ะ

เขาต้องการ ต้องการที่จะ ทำร้ายเพราะว่า ต้องการแย่งชิงมวลชน

คือเวลาที่ไปลบเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่ใช่ลบเฉพาะอาวุธนะ

มวลชนในพื้นที่นะครับก็รู้สึกชอบใจนะฮะบรรดาทหารพรานทหารอาสา
เพราะว่าไม่ได้ว่าจะไปลาดตะเวนอย่างเดียว
มีงานอื่นในการแย่งชิงมวลชนด้วย
ก็ทำการดูแลเด็กออทิสติกในพื้นที่สามจังหวัด
โจรใต้ก็เห็นว่าอย่างนี้จะเสียมวลชน
ก็คิดหาวิธีที่จะทำร้าย
ก็นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เสียชีวิตไปอีกหกนาย
คุณนิวครับมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยนะช่วงหลังเนี่ย
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วผมก็พูด
เรื่องการป้นรถนะครับต่อมาก็มีการระเบิดนะครับ
วันนี้ก็ระเบิดอีกเพราะฉะนั้นในช่วงนี้
สามจังหวัดค่อนข้างจะร้อนแรงไปถามบิ๊กป้อม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านก็บอกว่าก็ยังมีการพยายามที่จะพูดคุย
ก็ยังคุยอยู่แต่ว่ายังคุยไม่ได้นะครับเพราะมีหลายกลุ่ม
เพราะมีหลายกลุ่ม ข้อเรียกร้องข้อเสนอก็ต่างกันไปอีกยังหาข้อตกลง

ครับทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ ทหารพรานซะหน่อย

ชีวิตเขาเป็นยังไงรายได้ความเป็นอยู่
ครับคุณนิวรู้ไหมว่ารายได้เอารายได้แล้วกัน

เพราะว่าเสียชีวิตไปหกท่านเนี่ย
คุณนิวรู้ไหมว่ารายได้แต่ละคนเท่าไหร่

เขาเพิ่งเปิดรับสมัครทหารพรานเนี่ยอยู่ไม่นานเนี่ยนะ
ประมาณพฤษภาหกศูนย์นี่เอง
คือเขารับสมัครกันเพื่อที่จะมีกำลังพลมากขึ้น

คือทหารเนี่ยเขาใส่ชุดสีอะไร?

สีเขียวใช่ไหมนี่สีดำนะครับ
คือไม่อยากจะให้เห็นว่าโอ๊ยมีแต่สีเขียวเต็มนะครับ
ไม่อยากให้มีความรู้สึกว่าเป็นทหารไปสู้รบ

เอาทหารมาจากประชาชนนี่แหละ

ก็คือทหารพรานทั้งหมดก็เป็นอาสาสมัครที่มาสมัครนะฮะ

คือให้เห็นว่าทหารก็คือประชาชน
แต่ว่าเมื่อใส่สีเขียวแล้วก็อาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เป็นทหารนะครับ
เราเลยมีอาสาสมัครทหารพรานค่อนข้างมาก
และทำงานควบคู่กับทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้เป็นอาสาสมัครล้วนทั้งหกท่านนะครับ
ทีนี้มาดูเบี้ยเลี้ยงสิครับหรือว่าเงินเดือนของบรรดาอาสาสมัคร

นะครับผู้ที่เขาดูแล ปกป้อง ประเทศปกป้องสังคมนะครับ
จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถามว่ามีใครอยากจะไปอยู่ไหม
ต้องเป็นคนที่ใจรักประเทศอยากจะเสียสละดูแลพี่น้องประชาชนจริง
ครับมีหลายหลายหน่วยงานนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมต้องพูดถึงทหารพราน
ก็เพราะว่าวันนี้เสียชีวิตไปถึงหกท่านนะครับ
ทุกท่านล้วนแต่เป็นผู้เสียสละแต่ในวันนี้ วันนี้เราก็ต้องพูดครับว่า
ทหารพรานเนี่ยเขามีเงินเดือนมีสวัสดิการเท่าไหร่
พอเขาเสียชีวิตไปในฐานะที่เขาเป็นผู้ปกป้องนะฮะ
เป็นทหารของประชาชนเนี่ยแหละครับนะฮะ เริ่มจากเงินเดือนก่อน
ค่าตอบแทน รายเดือนรวมค่าคลองชีพ
หมื่นนึงหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำของ
ค่าแรงกรุงเทพเนี่ยสามร้อยใช่ไหม มันก็เก้าพันนะนี่
เดือนหนึ่งก็เก้าพันนะครับค่าแรงขั้นต่ำเก้าพัน
เงินเดือนของทหารพรานนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นรายเดือนค่าตอบแทนรายเดือนรวมค่า
ครองชีพจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน มีค่าอย่างอื่นอีกไหมคะที่มันจะช่วย มีมี
มีมีค่าตอบแทน
พิเศษคือค่าเสี่ยงภัยท่านผู้ชมครับเมื่อไปสามจังหวัดชายแดน
ภาคใต้เนี่ยเขาเรียกว่ามีค่าตอบแทนที่เรียกว่าค่าเสี่ยงภัยให้

นะมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย

สองร้อยบาท ต่ออะไรคะ?

คือค่าเลี้ยงดู

คุณจดดีนะ ค่าเลี้ยงดู ค่าเลี้ยงดูค่ะ

ที่ทหารพรานนั้นอยากจะมี

อะไรคะ สามสิบ วัน หก บาทต่อวัน
ก็ร้อยแปดสิบบาท ครับ เรียกดูดิ
ฉันไม่ได้ค่ะ ครับร้อยแปดสิบบาทนะฮะ
ก็ให้หกบาทต่อวันนะฮะ
ดิฉันบวกไปแล้วนะ ค่า

คือเป็นค่าตอบแทนอย่างหนึ่งแหละครับที่จะ
ให้นะครับค่าตอบแทนนี้สิบห้าบาท
ต่อวัน ต่อวันนะก็เท่าไหร่

ค่ะ นะฮะทั้งหมด
ทั้งปวงเนี่ยก็คงมีรายได้
อยู่ประมาณหมื่นแปดพันบาท
เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ถ้าเอาตามนี้นะ คุ้มไหม
คือการว่าคุ้มไหมที่ผมถามเนี่ยต้องขอโทษ
โทษนะเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียสละ

คิดถึงเงินเดือนขณะนี้
คุณนิวครับ คงไม่ไปหรอกครับ ถ้า

ถึงเงินก็อาจจะไม่เสี่ยง ผู้ที่ไป
ผู้ที่ไปทำงานทางภาคใต้ล้วนแต่

ก็อาจจะมีเงินซึ่งเลี้ยงดู

ครอบครัวแต่หลักการสำคัญเนี่ยของบรรดา
อาสาสมัครทหารพรานเนี่ยเข้าไป
เสียสละตัวเองทุ่มเท

มัดระวังอย่างที่ตายไปเนี่ยวัน

นะครับขับไปที่

ระเบิดแสวงเครื่องไว้
เที่ยวนี้รู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ประมาณสักแปดสิบโลนะครับ
คอสะพานเนี่ยเมื่อโดยปกติเนี่ยคุณนิวครับขับรถไปตรงสะพานเนี่ยคุณนิวจะทำไม
ต้องชะลอ ชะลอใช่ไหมครับต้องชะลอฮะไม่มีใครขับโอ้โหถึงสะพานก็วิ่งเพราะมันจะเหิน
ถูกไหมครับและการขับเนี่ยลาดตะเวนเนี่ยจะขับเร็วไปได้ไหม
คำว่าลาดตระเวนก็บอกอยู่แล้วว่าค่อยดูไป นะครับ
ขณะนั้นก็คือโจรใต้ก็คงจะแอบแฝงตัวอยู่ที่ข้างทางและ เมื่อมีรถที่รู้ว่าเป็นรถลาดตระเวน ค่ะ
ชะลอมาก็กดระเบิดตรงคอสะพานนะฮะโดนรถกลางลำขาดสองท่อน
เท่านั้นยังไม่พอครับ ผู้ที่อยู่ข้างทางโจรโจรใต้ที่อยู่ข้างทางก็ยิงนะฮะ
ทั้งสองข้างทางมานะมีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ แล้วก็ท้ายสุดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
เป็นอาสาสมัครทหารพรานล้วนๆทั้งหกนาย วันนี้ผมก็มาไล่เลียงให้ดูว่า
คนที่จะเป็นอาสาสมัครก็คือประชาชนนี่แหละครับ สมัครตัวเข้ามาซึ่งระเบียบต่างๆก็มีแต่ว่าผมเน้นพูดถึงเรื่องของ ค่ะ
ต้องเสี่ยงภัยไปทำงานชายแดนแบบนั้นเนี่ยถือว่าเขาเสียสละมากยิ่งกว่า
ผมว่าน้อยนะน้อยมากนะหมื่นเก้านะในภาวะค่าครองชีพปัจจุบันนี้ นะหมื่นเก้า น้อยครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ถือว่าโอกาสตรงนี้ที่เขาเป็นอาสาสมัครมีการคัดเลือกนะ
คุณนิวครับไม่ใช่ว่ามาสมัครแล้วทุกคนจะได้เป็นนะครับ
อาสาสมัครเนี่ยเขาก็คัดเลือกกันแล้วก็ต้องไปฝึกอบรม
ใช่ค่ะทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาของครอบครัว
แต่การเสียชีวิตครั้งนี้ก็ได้รับการชดเชยเยียวยาจากทางรัฐบาล
ล้านกว่าบาทโดยประมาณมีทั้งเงินประกันชีวิตเงินชดเชยเงินบำเน็ตก็ประมาณนี้
ครับก็หวังว่าเงินจำนวนนี้นะฮะให้กับผู้เสียชีวิต
เขาไม่ได้ปรับยศปรับตำแหน่งให้เพราะไม่มียศไม่มีตำแหน่ง
ไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับทหารพรานต่างเหล่านี้
แล้วก็เกษียณในวัยห้าสิบห้าไม่มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้
แต่ว่าได้รับเงินตอบแทนในกรณีเสียชีวิต
ก็ต้องแสดงความเสียใจเอาไว้ณโอกาสนี้ด้วย

พักกันก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ามีอีกเรื่องหนึ่งมันแหม่สลดหดหูใจครับ
ลูกแทงแม่ เกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันค่ะ
ใครอยากได้เสื้ออย่าลืมส่งมาไลน์มาแสดงความคิดเห็น แฮชแท็กตีแสกหน้ากันด้วยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่กำลังจะตีแสกหน้า โอ้ยมันสะเทือนใจแม่ลูกจริงๆ คุณนิวครับ
หมู่นี้มีคดีมีเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมค่อนข้างมากนะ
ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะความเครียดหรืออย่างไร คนในสมัยนี้ถึงกระทำได้
เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็มีข่าวแม่ฆ่าลูก
อันนั้นแม่ฆ่าลูกนะครับ
มาวันนี้
ผมต้องพูดว่าลูกฆ่าแม่นะฮะ อืม
คือมีทั้งแม่ฆ่าลูก ลูกในไส้แท้นะ
อันนี้ลูกในไส้แท้ฆ่าแม่ตัวเองฮะ

ครับก็คือเรื่องนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรครับ

การฆ่ามารดาของตัวเอง
คำว่ามาตุฆาตเนี่ยก็มาจากมาตุล่ะแม่
แล้วก็คาดคือฆ่านะครับ

ถามว่าทางกฎหมายเนี่ยโทษร้ายฮะ
โทษถึงประหารชีวิตสถานเดียวตามมาตราสองแปดเก้าฮะ
และเป็นหนึ่งในอนันตริยกรรม

ในห้าอย่างทางพุทธศาสนา ค่ะ
ในทางกฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ครับว่า
ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต
แต่สองแปดเก้าอันนี้คือสองแปดแปดมาตราสองแปดแปด
แต่ถ้าสองแปดเก้าเนี่ยคือหนึ่งฆ่าบุพการีครับ
ก็คือผู้มีพระคุณพ่อแม่นี่แหละ
ครับข้อหาที่หนึ่งเลยครับฆ่าบุพการี
สองฆ่าเจ้าพนักงาน นะฮะ

ผมจะพูดแล้วก็จะให้ดูคลิปวีดีโอที่สัมภาษณ์นะฮะ

ฆ่าแม่ตัวเองนี่ฆ่าอย่างไรฮะ
คือลูกแท้นะคือนางโสพิษ
เสริมสุขอายุสามสิบแปดปีผู้ก่อเหตุ
ฆ่าแม่แท้ของตัวเองที่มีอาการ
ประสาทและอยู่ในสภาพพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ในกรณีที่อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนคุณนิวจำได้ไหม
ที่ แม่ฆ่า ลูกสาวแท้ๆอายุสิบห้าเป็นออทิสติกค่ะลูก
คือในกรณีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะว่า
ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยมีอาการทางประสาทนะฮะ
ลูกที่ท้ายก็แม่ก็อ้างว่า

ฆ่าแม่ตัวเองแท้นะฮะ
ก็อ้างว่าความสงสาร

แม่เจ็บป่วยอยู่ก็คือนางโอเสริมสุขอายุห้าสิบห้าปี
ก็คือโสพิษเสริมสุขเนี่ย

แล้วก็หนีไปนะครับเหตุเกิด

คนเราสมัยนี้มันทำกันได้ถึงขนาดนี้ว่า

ใช้มีดนะฮะแทงมาที่คอนี่แหละครับ

ก็ให้การกับตำรวจ

เขาก็อัดคลิปวีดีโอไว้เดี๋ยวเชิญครับ

ตอนแทงเนี่ยเขาขอชีวิตไหม ไม่เขาไม่มีเสียงอะไรเลยเขาเงียบ ยังไงเราแทงตรงไหนก่อนตั้งใจอะแทง
ตรงไหนก่อน ตอนแรกหนูถือมีดมาแล้วหนูก็นั่งค่อมแม่กอดแม่อยู่ แล้วหนูก็บอกว่าแม่มีใครรักเราเนาะ พูดอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหนูทำกินไม่ได้แล้วแม่จะอยู่ไงใครจะเลี้ยง อืม อืม
แล้วคล่อมแล้วเออคล่อมแล้วทำไงต่อ คล่อมหนูก็กอดแม่หนูค่ะ
แม่หนูก็ร้องไห้ แล้วทีนี้เลยบอกว่าแม่
ถ้าไม่มีแม่ไม่มีหนูอะ
ก็อยู่อย่างนี้หนูก็สักพักหนูก็เมา
ก็เลยเดินเข้าไปในครัวก็ไปหยิบมีดมาร้องไห้
หยิบมีดมาหนูก็เลยกราบตีนแม่

แทงแม่เข้าไปฝั่งนี้ ตอนแทงแล้วหนูก็นั่งดูแกว่า
นั่งดูอึ้งสักพักนะ หนูบอกว่าถ้าหนู อืม
ทำไปแล้วเนี่ย ถ้าหนูไม่ตายตามแม่ไปเนี่ยหนูก็ต้องตายอยู่ดี พอหนูก็เลยแทงซ้ำ พอหนูก็เลยแทงซ้ำไปอีก แทงไป
ทีทั้งหมด สามที พี่หนูไม่เห็นแล้วเลือดสักหยดก็ไม่มีติดเสื้อหนูนะ แทงขนาดนั้นเรื่องหรอ หนูตกใจแล้ว
โอ้โหคุณชุวิต คือคือท่าน
เห็นลูกสาวตัวเองให้สัม

พูดว่าแทงแม่ตัวเองเนี่ย
แรกนั่งคล่อมใช่ไหมแล้วก็บอกว่ากราบเท้าแม่ก่อน
แล้วก็นั่งคล่อมนะครับก็แทงไปตรงนี้นะครับ
หนึ่งทีนะครับแล้วก็แทงอีกทีแล้วก็แทงอีกที
ทั้งหมดสามทีด้วยกันครับที่แทงแม่ตัวเองแท้นะครับ
ลูกในไส้คือสังคมยุคนี้เกิดอะไรขึ้นคุณนิว
คงเครียดจัดหรือว่าสับสนมีอาการทางประสาทกันไปหรือเปล่า
กินเหล้าด้วยเมาด้วยนะฮะมีงานทำไหม
เดี๋ยวก็บอกว่าไม่มีงานทำตกงานแต่มีตังค์ซื้อเหล้ากินนี่
นะครับพอซื้อเหล้ากินนะฮะก็เห็นว่าแม่ตัวเองเนี่ยพิกลพิการ
ทรมานต้องกินยา อยู่ต่อไปก็
อย่างนี้มันเหมือนกับอยากจะให้แม่ตัวเองเนี่ยตายตายไป

เพราะว่าอยู่ต่อไปก็รู้สึกว่าตัวเองต้องไปเลี้ยงดู
ต้องส่งเสียต้องคอยดูแล
แต่ตัวเองก็มีสตางค์กินเหล้านะจะ
แม่คนนึงที่ให้กำเนิดมาจะดูแลไม่ได้เชียวเหรอ?
ถึงแม้ว่าแม่จะไม่รู้เรื่องแล้วก็ต้องเลี้ยงดูต่อไปฮะ
เช่นเดียวกับเมื่ออาทิตย์ก่อนที่แม่ฆ่าลูกสาวตัวเอง
ก็บอกว่าลูกสาวตัวเองเป็นออทิสติกตัวเองตกงาน
มีความเครียดคืออุทาหรณ์เรื่องนี้
ผมอยากจะให้สังคมให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า

สมัยก่อนเราไม่เคยเห็นหรอกครับที่มาฆ่าแม่ฆ่าลูกเนี่ยไม่มีหรอกครับ
ถ้าเป็นลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงอะไรนี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่นี่มันแท้ลูกในไส้แม่ในแม่ตัวเอง
ฆ่าลูกตัวเองลูกตัวเองฆ่าแม่ตัวเอง

นี่ประหารชีวิตเลยนะถือว่าเป็นกรรมที่หนักที่สุดเลยนะครับ

ส่วนทางกฎหมายก็ถือว่าต้องลงโทษไปอันดับหนึ่งเลยครับมาตรา
ประหารชีวิตสถานเดียวนี่คือการฆ่าบุพการี
เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ารับไม่ได้นะ

เชิงของศาสนาเองในเรื่องของความรักในครอบครัวก็รับไม่ได้
คือใน สังคมไทยเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะ กฎหมายก็เหมือนกัน
คนแก่ยังไงไม่รู้ตัวยังไงนะฮะก็ไม่ให้
ก็ต้อง ดูแล คือเขาเรียกว่า อ่า
ฝรั่งเขาเรียกที่ไทยเขาเรียกการุณฆาต
คือฆ่าเพราะความปรานีเพราะเห็นว่าไม่มีทางไปเป็นผักเป็นย่า
ในสังคมไทยหรือในวัฒนธรรมสังคมพุทธนี่ไม่ทำเด็ดขาดเลยครับ
แต่ในกรณีของฝรั่งก็มีประเทศอยู่สองประเทศนะที่
ที่ผมจำได้ก็ที่ผมพูดไปคือเนเทอร์แลนด์กับสวิสเตอร์แลนด์

อันนั้นก็หมายความว่าต้องเป็นหมอให้ความเห็นนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะผู้ป่วยเองก็สามารถที่จะให้ไว้ก่อน
รู้สึกของไทยเราเนี่ยมันก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากครับ

ก็คือตัวเองเนี่ยอาจจะไม่มีทางหนทางและเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ไม่ต้องการที่จะนอนอยู่บนเตียงมีสายระยงระยางต่างนะครับ
แต่เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าสังคมไทยยังไงก็ไม่เห็นด้วย
เพราะว่าเราเป็นสังคมพุทธใช่ไหมคุณนิว

ใครจะไปฆ่าแม่อย่างกรณีอย่างนี้อ้างไม่ขึ้นจริงครับ
เป็นบุพการีเป็นผู้มีพระคุณทำแบบนี้นี่คือทั้งรับไม่ได้ด้วย
แล้วก็ต้องรับโทษทางกฎหมายด้วย ค่ะเอามาให้เตือนใจกันว่าจะทำอะไรตั้งสติด้วย ครับ
และอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันจะทำให้เราไม่ปกติยาเสพติดสุรามีอะไรทั้งหลายแหล่
เหล้าด้วย กินเหล้าแล้วลงมือ
มันก็ทำให้เราไม่ปกตินะควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วมีปัญหาตามมาด้วยนะคะ ครับ
เอาล่ะวันนี้ตีแสกหน้ากันไปหลากหลายประเด็น ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ตาสว่างกันหลายๆเรื่อง ครับ
พักกันเสาร์อาทิตย์ละกันคุณผู้ชมเดี๋ยววันหน้าวันจันทร์หน้านะคะ
กลับมาติดตามคุณชูวิทย์กันต่อวันนี้เราลากันก่อน สวัสดีค่ะ